ต่อที่เหตุการณ์มีผู้ชายวัยห้าสิบหกปีครับกินเหล้าจนเมาฮะเมา

แต่มันกลับไม่ไหวไปล้มอยู่ในพงหญ้า
พอคนเข้าไปช่วยก็จะไปท้าตีท้าต่อยเขา

ลูกสาวมาจนยอมกลับบ้านนะครับ

ลุง ลุง ลุงครับ เมาเหรอ ไปแล้ว บ้านอยู่ไหนเนี่ย บ้านอยู่ไหน ฮะ บ้านอยู่ทาน

ไหวไหม ลงไหวเปล่า กำลังมาครับกำลังมาใจเย็นครับ ไปกินเหล้าที่ไหนมาเนี่ย อ้าวไม่รู้เหมือนกัน ขี่รถจะกลับบ้านอยู่แล้วแล้วก็เนี่ย ไม่ครับ ค่อยๆเทเหรอ แกล้มไปแล้ว แล้วก็เลยมาช่วยแกแก ก็เลยวกกลับมา
อ๋อแกด่า บอกว่าไอ้หนูมีปัญหาอะไรกับ แกบอกแบบเนี้ยพี่หนูเลยไม่กล้าไปจับแล้ว มันเขาช่วย โอเค เมาไปหน่อย ไม่หน่อยค่ะ เมายับเมาแฟดเลยอะ เออ ตรวจสอบใบ
ขี่ก็ชื่อทราบชื่อนะนายมานพศรีธนันชัยครับอายุห้าสิบหกปี

เหตุการณ์มันเกิดตรงข้ามร้านอาหารบ้านครองรัฐถนนจรัญญานนท์ตำบลบางวัวอำเภอบางประกงที่ฉะเชิงเทราครับ
ระหว่างที่กู้ภัยช่วยเนี่ยกู้ภัยเขาก็ไลฟ์สดใน เฟซบุ๊ก อ่าลูกสาวเอาไปเห็นในไลฟ์ของกู้ภัย
อันนี้ ลูกสาวเอาพ่อแล้วนี่เอาออกมาดูคุณพ่อหน่อยสุดท้าย พ่อ
คนอื่นมาพ่อไม่ฟังพอลูกสาวมายอมฟังลูกสาวเพียงคนเดียวยอมให้กู้ภัยเอาตัวขึ้นเปรย์แล้วก็หามขึ้นรถไป
ต้องหาไปคือตอนแรกกู้ภัยจับใส่รองเท้าให้นะถามไหวไหมลุงเดินไหวไหมอืม
ไม่ไหวแล้วจริงๆ ขึ้นเปลไปเลยจ้ะ ไม่ไหวแล้ว โดนตัวไหนมาก็ไม่ทราบนะ
โชคดีนะลูกสาวเห็นมาช่วยคุณพ่อให้ยอมให้ยอมขึ้นไปกับกู้ภัยได้
นอนมดกัดยันเช้าค่ะครับ